เพราะว่าลูกสาวถูกลวนลามคราวนี้ตามไปถึงบ้านเลย
ตามไปถึงบ้านคนที่เป็นญาติกันนะครับ
จากนั้นมาคุยกันไม่รู้เรื่องเอามีดปักกลางหลัง
บาดเจ็บสาหัสรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีฮะ

คนก่อเหตุลวนลามอันนี้ตามรายงาน
วนลามลูกสาวจนกระทั่งโดนมีดแทงเนี่ย
คือไกรนรงค์อายุ ยี่สิบสาม ปี
มีดปักเข้าไปกลางหลังหนึ่งจึ๊กแล้วฮะ
แม่พานำส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
โกรธโอ่งโกรธไกรนรงค์เพราะว่าลวนลาม
ลูกสาวโอ่งจะพาไปข่มขืนลูกสาวโอ่งเนี่ยอายุสิบสี่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
เรื่องของเรื่องตามรายงานที่โอ่งบอกไว้
คือไกรนรงค์เนี่ยพยายามหลอกลวงพยายามลวงลูกสาวว่าเดี๋ยวพาไปหาพ่อ
เดี๋ยวพาไปหาพ่อโอ่งแต่ระหว่างที่บิดมอเตอร์ไซค์ผ่านทุ่งเปลี่ยว
คราวนี้แหละไม่ต้องไปถึงพ่อแล้วฮะลงข้างทางเลยแต่เคราะห์ดี
ลูกสาวก็ไม่ใช่เด็กแล้ววิ่งหลบหนีมาฟ้องพ่อได้
พ่อก็เลยตอนแรกเนี่ยโอ่งโกรธมากนะแต่เนื่องจากด้วยความเป็นญาติกัน
แล้วลูกสาวไม่ถึงขั้นเสียหายก็เลยพยายามจะคุยกับไกรนรงค์
คุยมาคุยไปกายนรงค์จะฟาดเอาฮะ พอกายนรงค์จะฟาดเอา
คราวนี้โอ่งก็เอามีดไปด้วยปักสักกลางหลังรีบปักกลางหลัง
แล้วก็บาดเจ็บฮะโอก็หลบหนีไปส่วนกรณรงค์รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
เรื่องนี้ทั้งคู่เมื่อเป็นญาติกันและมีคนเจ็บทั้งคู่ฮะ
ต่างคนก็เลยต่างจะแจ้งความดำเนินคดี
ฝั่งโอ่งก็จะเอาผิดไกรลงที่มาลวนลามลูกสาว
ฝั่งแม่ของกายนรงค์ก็แจ้งความเอาผิดโอ่ง
ที่เอามีดมาปักหลังลูกชายเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์นี้นครศรีธรรมราชครับ